ทันข่าวทั่วไทยในช่วงแรกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
โดยเฉพาะสะพานเดชาติวงศ์ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการคมนาคมภายในประเทศ
เพราะว่าถือว่าเป็นประตูเดินทางไปสู่ภาคเหนือนั่นเองนะคะ
แต่ว่าในช่วงของเทศกาลสำคัญต่างๆก็มักจะพบว่าบริเวณจุดนี้จะมีการจราจรค่อนข้างติดขัดเป็นอย่างมาก
ทางหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ก็เลยมีการเสนอค่ะ ให้มีเส้นทางคมนาคมรองรับกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของเมืองนี้นะคะ
เราไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดมาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

จังหวัดนครสวรรค์นะครับถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งทั้งระบบเศรษฐกิจ และก็เป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ
และจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับคือสะพานเดชาติวงศ์แห่งที่หนึ่งซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เพราะจุดนี้ถือว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือและในอดีตนะครับสะพานแห่งนี้ถูกใช้งาน อย่างหนักนะครับ
เฉพาะการจราจรทำให้มีรถติดขัดจำนวนมากในช่วงเทศกาล
จังหวัดนครสวรรค์จึงมีการสร้างสะพานเดชาติวงศ์แห่งที่สองและแห่งที่สามขึ้น
ขนาบกับสะพานอันเดิมนะครับเพื่อระบายการจราจรในช่วงเทศกาล
และด้วยการเจริญเติบโตของเมืองนครสวรรค์นะครับที่มีอย่างต่อเนื่อง
หอการค้าจังหวัดจึงได้มีการวางแผนเปิดเส้นทางการคมนาคม
เพื่อรองรับระบบเศรษฐกิจที่จะมีความเจริญเติบโตในอนาคตครับ
สะพานเดชาติวงศ์ได้เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา
โดยกรมทางหลวงซึ่งสร้างสะพานแห่งนี้มีจุดประสงค์ให้เป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่างภาคกลางและภาคเหนือ
แทนเส้นทางเรือโดยมีพิธีเปิดให้ใช้งานเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีสองพัน
โดยมีพันตรีหม่อมหลวงกรีเดชาติวงศ์อธิบดีกรมทางหลวงในสมัยนั้นเป็นประธานเปิดสะพาน
สะพานแห่งนี้เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก มีความยาว สี่ร้อยสี่ เมตร ทางรถกว้าง หก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง กรมทางหลวงได้งบประมาณทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ตอนบางปะอินนครสวรรค์
จึงได้สร้างสะพานขึ้นอีกสะพานหนึ่งคู่กับสะพานเดชาติวงเดิมนะครับ
เรียกว่าสะพานเดชาติวงสอง

คู่ขนานไปกับสะพานเดชาติวงเดิม
และเปิดใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพัน
ต่อมาได้มีการสร้างสะพานเดชาติวงสาม
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
และสร้างเสร็จพร้อมเปิดใช้งานเมื่อวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพัน
ปัจจุบันสะพานเดชาติวงศ์จะเปิดใช้งานเพียงสองสะพานเท่านั้นนะครับ
คือสะพานเดชาติวงสองและสาม

ทางจังหวัดนครสวรรค์เปิดไว้เป็นสะพานประวัติศาสตร์
ซึ่งใช้ในการจัดงานต่างของจังหวัด
หรือเปิดใช้งานในกรณีฉุกเฉิน
เช่นการเกิดอุบัติเหตุการจราจรติดขัด
ช่วงเทศกาลที่มีการจราจรหนาแน่นทั้งเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่ และด้วยการขยายตัวของเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทางหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์จึงได้เสนอโครงการก่อสร้างทางคมนาคม
เพื่อรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
โครงการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ตะวันออกด้านใต้

โครงการสร้างถนนเลี่ยงเมืองด้านเหนือ
จากถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดด้านดอนดู

โครงการก่อสร้างและปรับปรุงทางหลวงหมายเลขสองสอง

เพื่อเชื่อมโยงระหว่างภาคเหนือตอนล่างกับภาคอีสาน
โครงการสร้างถนนขนาดสี่ช่องจราจร
จากจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี

เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งจากภาคเหนือสู่ภาคใต้
และสามารถขนส่งสินค้าไปยังท่าเรือถวายได้โดยตรงครับ
ความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
มีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยราชการที่สี่
ตั้งแต่เริ่มทำสนทิสัญญาเบาริ่งเปิดการค้าเสรี
และชุมชนชาวจีนนะครับก็มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ในการพัฒนาเมืองนครสวรรค์ให้มีความเจริญเติบโตก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณยุธยาตุ้มมีครับ
มานพสุวรรณศรีอดีตผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำจังหวัดนครสวรรค์
ยังคงเก็บภาพที่ถ่ายด้วยฝีมือตัวเองไว้ทุกภาพ
ซึ่งสะท้อนสังคมเมืองปากน้ำโพตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา
อย่างภาพในนครสวรรค์นี่มีอะไรบ้างครับที่เก็บ

ทุกอย่างเลยครับ เกี่ยวกับไอ้ห้องแถวเก่าๆไอ้ภาพประวัติศาสตร์
เดี๋ยวนี้ที่เป็นตึกหมดเลยตลาดบางโพที่ผมถ่ายไว้มันปี
กระทั่งโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์มหาวิทยาลัยมหิดล
ได้คัดเลือกรูปภาพเหล่านี้กว่า สองร้อย รูป
ไปจัดทำเป็นหนังสือภาพเก่าเล่าขานตำนานเมืองปากน้ำโพให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษา
ต้นแบบที่นายมานพได้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
คือภาพถ่ายฝีพระหัสพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
ซึ่งพระองค์เสด็จประพาสต้นผ่านเมืองปากน้ำโพเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ในบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ ห้า ระบุว่าไปตลาดปากน้ำโพขึ้นริมห้างจีนสมบูรณ์
และซื้อของไปจนถึงบ้านยายจูซึ่งเป็นที่สุดของตลาด
และจากภาพต่างที่อดีตผู้สื่อข่าวไทยรัฐวัย เก้าสิบ ปีได้ถ่ายทอดไว้
ก็ชัดเจนว่าปากน้ำโพเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมาแต่อดีต
โดยเฉพาะการค้าขายและมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมา
สมัยรัชกาลที่สี่ที่มีสัญญาสนธิสัญญาบาวลิงนะครับ
ที่เกิดการค้าระหว่างประเทศที่เกิดขึ้น
งั้นวิถีชีวิตของคนในในในความเป็นคนเป็นรัฐกึ่งกลางลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็เกิดวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ
เดิมเป็นการทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้องนะครับ
พอมามาถึงในยุคสมัยลักษณะแบบนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ การทำมาเพื่อเพื่อการค้า
ส่วนที่สัญญาเบาริ่งทำให้โครงสร้างการผลิตของไทย
เปลี่ยนจากผลิตเพื่อยังชีพมาเป็นผลิตเพื่อการค้า
นครสวรรค์จึงกลายเป็นแหล่งรวมสินค้าสำคัญ
โดยเฉพาะข้าวและไม้สักที่มาจากภาคเหนือ
เพื่อส่งต่อไปยังกรุงเทพ โดยข้าวจะส่งมาทางแม่น้ำน่าน
ด้วยการขนส่งทางเรือยนเป็นหลัก
การขยายตัวทางเศรษฐกิจทำให้ชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาประกอบการค้า
และตั้งถิ่นฐานในนครสวรรค์จำนวนมาก
โดยเฉพาะชาวจีนที่มีบทบาทสำคัญทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว
ทั้งการค้ารายย่อยและการค้าส่งรายใหญ่
โดยมีตลาดศูนย์กลางการค้าสามแห่ง
คือตลาดลาวอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง
เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างนครสวรรค์กับหัวเมืองทางเหนือ
เช่นกำแพงเพชรตากและเชียงใหม่
มีสินค้าประเภทไม้สักและสินค้าพื้นเมือง
ส่วนตลาดสะพานดำอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นศูนย์กลางทางการค้าระหว่างอำเภอต่างของนครสวรรค์
สินค้าที่นำมาขายจะเป็นข้าวสัตว์ป่าและของป่า
และตลาดท่าซุดอยู่ริมคลองบางประมุง
เป็นศูนย์กลางการค้าข้าวของนครสวรรค์กับจังหวัดที่อยู่โดยรอบ
พ่อค้าชาวจีนจะรับซื้อข้าวแล้วล่องเรือลงกรุงเทพทางแม่น้ำเจ้าพระยา
ขากลับจะบรรทุกมะพร้าวและน้ำตาลปี๊บมาขายที่นครสวรรค์ด้วย
ความเจริญสูงสุดของปากน้ำโพเกิดขึ้นในสมัยราชการที่หก
และต้นรัชกาลที่ เจ็ด เป็นชุมทางการค้าและชุมนุมของเรือค้าข้าวที่ใหญ่ที่สุด
นอกเหนือจากกรุงเทพ แต่ปลายรัชกาลที่ เจ็ด มีการพัฒนาด้านคมนาคม
ทั้งทางรถไฟและการขนส่งอื่นการค้าทางน้ำลดลง
แต่คนปากน้ำโพก็ปรับตัวได้ นครสวรรค์จึงยังคงเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญจนถึงปัจจุบัน
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
และในปีนี้นะครับทางจังหวัดนครสวรรค์เองนั้นก็ได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับ หรือนครสวรรค์เกมนะครับ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการเดินทางมาชมกีฬานั้นก็สามารถมาได้
หรือว่าจะรอชมทางช่องไทยรัฐทีวีของเราก็ได้นะครับ
เพราะทางช่องไทยรัฐทีวีของเราจะประมวลภาพเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มวันเปิดพิธีคือวันที่ สิบสอง ธันวาคม
และก็ติดตามสถานการณ์การแข่งขันเรื่อยไปจนเสร็จสิ้นการแข่งขันนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์ด้วยนะคะ นั่นเป็นบรรยากาศจากจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่สำคัญด้วยนะคะ